เจ็ดนาฬิกาสามนาทีครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของ เหตุที่เป็น ที่กล่าวขวัญถึงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งฮะ ถูกอาวุธปืนแหละนะครับแต่ยิงมาจากไหนเนี่ยยังไม่รู้นะครับแล้วก็ล้มลงตอนนี้อาการโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเขาโดนยิงที่สน.ดินแดงเมื่อวานนี้นะฮะอะเดี๋ยวเราไปดูคลิป
นี้กันฮะ เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงล้มไปเลยอะ เฮ้ย
ไอ้นั่นโดนยิงเฮ้ย พี่จอดหน่อยคนโดนยิงไปเลยอุ้มเลย
สงสารเขาเลยตำรวจมาก
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับที่ผู้ชายวัยรุ่นอายุประมาณสักยี่สิบได้คนนั้นนะฮะ
ยิมล้มคว่ำไปที่หน้าสอนอดินแดง
แต่เป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่สอนอดินแดงครับวันนี้ไปถามคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขาเนี่ยนะสังเกตเห็นผู้ชายคนนั้นล้มลงกับพื้นครับ
จากนั้นก็มีเพื่อนมาอุ้มไปที่รถพยาบาล
ซึ่งจากมุมที่เขาเห็นมันอยู่คนละฝากกับที่เกิดเหตุ
บอกไม่ได้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรแต่คาดว่าจะถูกยิง
นางสาวปัชนิดอินทโชธอายุสามสิบห้าปีนะครับ
เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในระแวกนั้นเล่าบอกว่า
มองเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งยืนชุมนุมอยู่กับเพื่อน
แล้วจู่ก็เหมือนถูกยิงนะครับที่บริเวณคอ
แล้วก็ล้มคว่ำลงไปฮะ
เขาก็ยืนชุมนุมอยู่กับเพื่อนเขาอะยืนเป็นกลุ่มอะ
แล้วก็เห็นเขาล้มลงไปอย่างนี้
ในช่วงนั้นคือทิศทางปืนหรือว่ากระสุนปืน
เราไม่รู้ว่ายิงมาจากตรงไหนใช่ไหม?

ไหนยิงเข้าตรงไหน เข้าตรงประมาณตรงนี้หรือเปล่า ที่เราเห็น
ใช่ไหมแล้วล้มลงเลยใช่ไหม เขาก็ล้มลงไปเลย ก็ไม่ ไม่ไม่แน่ใจว่าเขา ว่าปืนมันมาจากทางไหนแต่ว่า น้องเขาหันหน้ามาทาง หันหน้าเข้าสอนอสอนอ
คุณผู้ชมค่อยดูไปนะครับการหันหน้าหันหลัง
มีประโยชน์ต่อรูปคดีทั้งนั้นนะฮะ

เปิดเผยความคืบหน้าอาการของผู้ชายคนนั้นนะฮะ
ที่ถูกยิงที่ไทยทอยด้านซ้ายหนึ่งนัดที่หน้าสอนอดินแดง
ขณะนี้นะครับยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือตอนที่รับเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ
ไม่รู้เลยชื่อไม่รู้นามสกุลไม่มีเอกสารประจำตัว
เขาหมดสติมาไม่หายใจไม่มีชีพจรแล้วตอนนั้น
ตรวจพบบาดแผลเนี่ยเป็นกระสุนที่ลำคอด้านซ้ายครับ
ทีมแพทย์ฉุกเฉินได้ใส่ท่อช่วยหายใจ

คุณผู้ชมครับผู้บาดเจ็บกลับมามีสัญญาณชีพอีกครั้งหนึ่ง
จากการตรวจสอบด้วยการเอ็กซ์เรย์คอมพิวเตอร์สมอง
พบว่ากระสุนปืนค้างอยู่บริเวณก้านสมองหนึ่งนัด
แล้วก็พบว่ากระดูกต้นคอซี่ที่หนึ่งและสองแตกฮะ
ขณะนี้ผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต
โดยอาการวันนี้นะครับเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ผู้บาดเจ็บยังไม่รู้สึกตัวอยู่ในอาการโคม่าครับ
ใส่ท่อช่วยหายใจสัญญาณชีพทั่วไปคงที่
อยู่ระหว่างรอการประเมินอาการบาดเจ็บทางสมองนะครับ
จากทีมแพทย์ศัลยกรรมอุบัติเหตุ
และศัลยกรรมประสาทและสมองนะครับ
แล้วก็จะมีแถลงรายละเอียดเนี่ยเป็นครั้งไปฮะ
นี่คืออาการล่าสุดของชายวัยรุ่นที่ถูกยิงที่หน้าสนดินแดงครับ